นะครับเตะขวานำมาก่อนครับเพชรประสาทดึงแล้วคืนเลยครับ
ชนะเด็กดื้อพยายามจะจับในครับเตะขวาสูงครับ
เกี่ยวได้แกลงล่างนี่ครับล้มทั้งยืนเลยครับ
จังหวะกวาดดอกนี้ครับ แล้วโอ้โหพยางด้าน
เพชรประสาทพยายามจะเสียบด้วยขวาอัดคืนเข้ามา มาครับ
อัดด้วยหมัดมาครับเด็กดื้อเดินนี่หน้าเสียบโอ้โห
แล้วขวางหน้าไว้แทงด้วยซ้ายงัดด้วยศอกล่วงเลยครับ
เอาละครับ ไม่ต้องเสียเวลานับครับ
ปิดเกมเลยครับทางด้านเด็กดื้อโอ้วันนี้มาดุดันจริงๆครับ
ขวางหน้าก่อนครับ กดเอาไว้ ขวางด้วยขวาครับ
แล้วเสียบด้วยซ้าย แล้วเผลอแกฟันเลยครับโอ้โหร่วงครับ
นี่ครับ ขวางหน้าก่อนนะครับด้วยซ้ายครับด้วยขวานะครับ
แล้วแทงด้วยซ้าย แล้วงัดด้วยศอกซ้ายครับโอ้โห
แตกนะครับทางด้านเพชรประสาท
พยายามจะเสียบขวาดักไว้ก่อนครับวันนี้ต้องบอกว่าทางด้านเด็กดื้อ
นี่มาแข็งแรงจริงครับโอ้โหเดินหน้าบุกอย่างดุดันครับ